สำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่คุยกับคุณผู้ชมไปตอนแรกเรื่องของสภาพอากาศ
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องแต่ว่านี่คือช่วงของสี่วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ทางสำนักพระราชวังขยายเวลาให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจนถึง ห้า ตุลาคม
เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนต่างก็ตั้งใจเดินทางไปรอเข้ากราบถวายบังคม
ท่ามกลางสายฝนที่ก็ตกโปรยปลายลงมากันเกือบตลอดทั้งวันในช่วงบ่ายนะคะ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากที่ท้องสนามหลวงค่ะ เชิญค่ะ
เป็นเวลากว่า สามร้อยสามสิบสาม วันแล้วนะคะ ที่เรายังคงเห็นภาพของเหล่าจิตอาสา
ที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีถวายพ่อหลวงค่ะ
โดยพวกเขาตั้งใจว่าจะทำหน้าที่จิตอาสาที่เกี่ยวเนื่องกับงานพระราชพิ
ไปจนถึงวันสุดท้ายนะคะ รวมทั้งตั้งใจที่จะทำความดีไปตลอดชีวิต
ภายในศูนย์ประสานงานจิตอาสามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จิตอาสาจากหลากหลายที่กำลังเร่งช่วยกันทำดอกไม้จันทร์
เพื่อให้ทันงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตั้งเป้าจะประดิษฐ์ให้ครบหนึ่งล้านดอก
ซึ่งขนาดนี้แล้วเสร็จไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอก
ยังขาดอีกประมาณสี่แสนดอกก็จะครบตามที่ตั้งใจไว้
นางธิดารัฐประสานศักดิ์อดีตข้าราชการพยาบาลวัยเกษียณเล่าว่า
ตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อเห็นว่ามีกิจกรรมจิตอาสาเธอจึงใช้เวลาแต่ละวัน
ทำหน้าที่จิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์

โดยตื่นตั้งแต่ตีสี่ออกจากจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อมาที่ท้องสนามหลวง
และเริ่มทำดอกไม้จันทร์มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
รวมระยะเวลากว่าสามร้อยวัน
เธอสามารถเป็นวิทยากร
ถ่ายทอดความรู้และวิธีการทำดอกไม้จันทร์ให้กับกลุ่มจิตอาสา
ที่มาร่วมกันทำถวายพระองค์ท่านด้วย ยัง ตั้งใจนะพูดแล้วพูดไม่ออกอะ ซึ้งอะ ทุกอย่าง สิ่งนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งเดียวที่อยากทำ แรงบันดาลใจ ทำอะไรก็ได้อะ ที่ทำแล้วช่วยพระองค์ท่าน เราก็เลยได้มาถ่ายทอด ถ่ายทอดความรู้นิดหน่อยที่พอที่ความจริงก็ไม่ได้อาชีพครูอะไรแต่มาเรียนรู้ที่
ทั้งนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่สามวันสุดท้าย
กลุ่มจิตอาสาเหล่านี้และอีกหลายร้อยคน
จะมีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะของคนไทย
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย

ในขณะที่บรรยากาศการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ยังคงมีฝนตกโปรยปลายต่อเนื่องจนถึงค่ำนี้

กลับยังเต็มไปด้วยผู้ที่เข้ามารอกราบถวายบังคมพระบรมศพทั้งวัน

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่และจิตอาสา
ได้นำร่มมาแจกจ่ายเพื่อป้องกันฝน
ในจุดพักสุดท้ายก่อนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
ในพระบรมมหาราชวัง
นอกจากนี้ในส่วนประสานงานข่าวร่วม

ได้เปิดรับสมัครอาสาสมัครจากทั่วประเทศ

เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
เพื่อสร้างเครือข่ายข่าวประชาชน
ให้มีส่วนร่วมสนับสนุนการรักษาความปลอดภัยและเฝ้าระวังภัย
ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสมัครผ่านทางไลน์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สายข่าวความมั่นคงได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม

สามารถแจ้งข่าวและประสานงานต่าง
ผ่านทางไลน์ดังกล่าวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

คือที่บริเวณรอบนอกของพระบรมมหาราชวังค่ะ
ยังเห็นว่าประชาชนนั้นอาศัยช่วงเวลาช่วงหัวค่ำนะคะ
เดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ

และคาดว่าจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปตลอดทั้งคืนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ขอความร่วมมือสำหรับผู้ที่จะเดินทางมา
ให้เวลาในการวางแผนด้วยนะคะ

และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
นันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ